เรื่องนี้ถูกพูดถึงกันเยอะมากแล้วก็แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ
เรื่องของสาริกาตาหวานคือมีการแชร์กันเอาไว้ว่า
เขาได้มีการนำตะกรุดที่เป็นทองคำแท้ค่ะ
วางไว้ที่เปลือกตาด้านล่างคือเปิดตาเข้ามาแล้วก็วางไว้ด้านใน
แล้วเขาบอกว่าเป็นลักษณะของการเรียกโชคเรียกลาบ
ทำให้มีเสน่ห์ลักษณะแบบนี้ไว้ข้างในแบบนี้เลยนะคะ
คำถามคือแค่วางไว้แบบนี้แล้วทำพิธีแล้วก็เอาออก
หรือวางไปเลยแบบฝังเข้าไปเลยมันเกิดอะไรขึ้น
มันไม่อันตรายเหรอมันจะติดเชื้อไหมคำถามเยอะ
อืมนี่นะคะเราก็เลยตรวจสอบเรื่องนี้ให้ค่ะ
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเรานะคะไปที่วัดจอมเกตจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สถานที่ทำสาริกาตาหวานค่ะ ทีมข่าวได้ไปคุยกับพระครูปราโมทปิยธรรมท่านเจ้าอาวาสวัดจอมเกต
ท่านก็บอกว่าคนที่ทำพิธีสาริกาตาหวานเนี่ยนะก็คือพระจิรพงศ์กาญจนวิมาน
หรือหลวงพี่เลี้ยงธีระวโรนะคะ หลวงพี่เลี้ยงเนี่ยทำสาริกาตาหวานแบบนี้มาเป็นปีแล้วนะคะ
พระท่านบอกว่าไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะแล้ววัสดุที่ใช้คือทองคำแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่คือหลวงพี่เลี้ยงที่ทำพิธีค่ะเขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องใหม่เลย
เขาทำพิธีแบบนี้กันมาเป็นปีแล้ว ทองคำแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ยาวประมาณสัก สองมิลลิเมตร
อย่างนี้นะคะ แล้วเขาบอกว่าไม่ใช่ฝังไว้กับดวงตานะคะ ครับ
อย่าเข้าใจผิด แค่วางไว้ที่เปลือกตาด้านล่าง
คุณจะหยิบออกเมื่อไหร่ก็ได้ยืนยันว่าที่ทำพิธีกันมาเป็นปีปีเนี่ยนะ
ไม่เคยระคายเคืองไม่เคยติดเชื้อมาก่อน ตามความเชื่อสาริกาตาหวานเนี่ยค่ะ
เขาเชื่อกันว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเสน่ห์นะ
คุณผู้ชมเรียกโชคลาภเรียกทรัพย์อะนะคะ
ถ้าลูกศิษย์สนใจบูชาก็จะทำแบบนี้ค่ะนำพวงมาลัยไป
เงินสดห้าร้อยบาทเป็นค่าครูเพราะว่าตัวตะกรุดทำจากทองคำแท้
ทีมข่าวก็เลยถามท่านเจ้าอาวาสถึงพระอาจารย์เลี้ยงหลวงพี่เลี้ยงที่ทำพิธีเนี่ยนะ
ครับ ถ้าเจ้าอาวาสบอกว่าอ๋อพระอาจารย์เลี้ยงไม่อยู่
ทีมข่าวของเราอยากคุยด้วยไงท่านเจ้าอาวาสบอกว่า
พระอาจารย์เลี้ยงไม่อยู่ไปกิจนิมนต์ต่างจังหวัด
วันนี้ที่สำนักศักยันต์ก็เลยปิด ไม่มีพิธีกรรมอะไรเลย
ยืนยันว่าไม่ใช่เป็นข่าวเป็นเรื่องเป็นราวที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
พระอาจารย์เลี้ยงจะหนีนะท่านไม่ได้หนี
ท่านเจ้าอาวาสยืนยันแบบนี้นะคะท่านมีกิจนิมนต์จริง
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าโอ้โหตะกรุดทองคำ
ทำพิธีสาริกาตาหวานไปใส่ไปวางเอาไว้ในดวงตา
แล้วก็แชร์กันในโลกโซเชียลเนี่ยค่ะ โอ้โห
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่ามันผิดเพี้ยนจากการทำพิธีที่แท้จริง
อ้าวไม่ใช่เหรอฮะ มันผิดเพี้ยนเขาไม่ได้ทำกันลักษณะแบบนี้
ดูดูไปวางอย่างนี้ดิ แบบนี้ดูแล้วหวาดเสียวน่ากลัวนะคะ
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าการทำพิธีจริงจริงเนี่ยนะเป็นแบบนี้ครับ
คือพระอาจารย์เลี้ยงเนี่ยจะเอาทองที่เป็นลักษณะคล้ายตะกรุดเล็กอย่างนี้ค่ะ
แตะไว้ที่เปลือกตา เสกคาถาแล้วเอาออกเลย อ่า
แปะที่เปลือกตา แปะที่เปลือกตาคือหลับตาแล้วแปะไว้ที่เปลือกตา
เสกคาถาแล้วเอาออกไม่ใช่ไปวางเอาไว้ที่ข้างในตาด้านล่าง
คือทำด้านนอกนะใช่ไหม ทำด้านนอกทำพิธีเสร็จก็ให้ลูกศิษย์นำทองคำอันเนี้ยที่เป็นตะกรุดเนี่ยค่ะ
ไปใส่กรอบบูชาไม่ได้ไปวางเอาไว้ในตาแบบตลอดไปเหมือนที่เห็นในคลิป อ่า
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าแล้วก่อนจะทำพิธีเนี่ยนะครับ
เขามีการแช่แอลกอฮอล์มีการฆ่าเชื้อทุกครั้ง ยืนยันว่าเป็นปีแล้วที่ทำพิธีกันมาแบบเนี้ย
ไม่มีใครสักคนเลยที่ติดเชื้อไอ้ที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเนี่ย
ไม่ใช่การทำพิธีที่วัดนี้อย่างอย่างแท้จริงอืมถามว่า
แล้วมันเป็นเรื่องราวของความเชื่อในมุมไหนยังไงท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่า
บอกตรงตรงเลยว่าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ยังไงก็ตามเนี่ยนะ
มันก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของแต่ละคนว่าคนไหนจะดีไม่ดียังไง
ก็อยู่กับการปฏิบัติตัว ไม่ได้โอ้โห ชวนเชื่อถึงขั้นที่ว่า
เรียกทรัพย์เพิ่มเสน่ห์อะไรได้ทันทีทุกอย่างมันอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธา
จริงแล้วเนี่ยทางวัดเนี่ยแค่แค่คุณมาฟังนะ
แค่แตะไว้ในตาใช่ไหมเพื่อที่จะลงเพื่อที่จะแตะตาให้ผ่านตา
แล้วคุณก็ไปเก็บหรือไปพกใส่กระเป๋าไว้
คุณก็เวลาสวดมนต์มาคุณก็เอามาสวดมนต์
แต่ส่วนที่คุณได้ใส่ในตาหรืออะไรอย่างนี้คุณไปทำนอกเหนือไป
แต่เราไม่ได้บอกว่าฝังสาธิกาแล้วมันจะขายของดีนะมีเสน่ห์มีอะไรนะ
ไม่ไม่เคยบอก เพราะบอกบอกก็เป็นการอดอุตริมนุสธรรมนะ
ใช่ไหมมันผิดวินัยอยู่แล้วคุณต้องไปลองเอาเองต้องไปใช้เอาเอง
คุณต้องไปแสวงหาเอาเอง คุณอยู่ต้องอยู่ในศีลในธรรม
เขาโทรมาร้องห่มร้องไห้ขอโทษในสิ่งที่เขาทำไป
ไม่ไม่คิดว่าผลที่มันได้มามันจะเป็นอย่างนี้แต่อาจารย์ท่านก็เมตตา
บอกไม่เป็นไรหรอกทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
นะ ท่านเป็นคนเมตตา ที่ท่านทำทุกอย่างนี้ก็เพื่อมาสร้างวัดสร้างวา
ท่านเจ้าอาวาสบอกแบบนี้นะคะ ครับ
คุณสุชาดาทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับลูกศิษย์ของพระอาจารย์เลี้ยง
ที่ทำพิธีสาริกาตาหวานนะคะอ่า
ก็รีบมาพบพระอาจารย์เลี้ยงมาให้กำลังใจครับคือเป็นลูกศิษย์ลูกหากันอยู่แล้ว
แล้วเห็นแชร์เรื่องนี้ในโลกโซเชียลก็เลยอยากจะมาให้กำลังใจ
แต่วันนี้พระอาจารย์ไม่อยู่เขาก็เลยบอกว่าเขาเองเนี่ยนะก็บูชาสาริกาตาหวาน
ยืนยันว่าที่ต้องแตะที่เปลือกตามันเป็นพิธีกรรม เสกคาถา
เขาก็เอาเปลือกตาออกมาหน่อยหนึ่งแล้วก็แตะ แต่ก็โดนด้านในนั่นแหละ แตะแตะเขาแตะเอาไว้
ใช่แต่เหมือนกับคงจะหลับตาแล้วดึงตาด้านล่างลงมาแล้วก็แตะไว้ข้างใน เสกคาถาแล้วเอาออก
แล้วก็เก็บไว้ที่ตัว ใช่แล้วก็ใส่กรอบใส่อะไรเก็บไว้ที่ตัว ไม่ได้ว่าค้างไว้แบบโอ้โหอย่างนั้น
เขายืนยันว่าไม่ได้โอ้โหต้องไปค้างเอาไว้ในตาไม่ได้ให้ใส่ตลอดด้วย
ครับเขาก็เลยบอกว่าให้ลองนึกดูสิก็คล้ายคล้ายกับสาริกาลิ้นทองณหน้าทองเคยทำกันไหม
ไม่ได้เอาทองมาแปะไว้ที่ลิ้นแปะไว้ที่หน้าผากตลอดเวลาสักหน่อยนี่นะคะ
หรือความเชื่อเรื่องของการอมพระแล้วขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ก็ไม่ใช่ว่าต้องอมตลอดคืออมแล้วทำพิธีแล้วก็นำออกมา มันก็ขึ้นอยู่กับ ครับ อืม
แต่ละคน นี่นะคะ นายสุภกิจบอกว่าส่วนตัวผมเนี่ยนะ ผมมองว่าก็อยู่ที่ตัวของคนที่รับไปบูชาด้วยนั่นแหละ
ผมเนี่ยเคยลองใส่ครั้งหนึ่งผมเคยลองเพราะผมอยากรู้ว่ามันจะเคืองตาไหม
พอลองแล้วเนี่ยนะเขาบอกว่าโอ้โห อันนี้เป็นความเชื่อของเขาคนเดียวนะครับ
ใส่ปุ๊บขอพรปั๊บเรื่องเมตตาค้าขายแล้วมันได้ผลเลย
เขาบอกแบบนี้แต่เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ใส่ตลอด
ใส่แค่แป๊บนึงแล้วก็ขอพรแล้วก็ได้ผล นี่นะคะ
เขาก็เลยบอกว่าแล้วไอ้ที่แบบไปใส่เอาไว้ตลอดที่ใต้ตาแบบนี้
แล้วก็แชร์กันเอาไว้ในโลกโซเชียลเนี่ยคนที่ไม่รู้เรื่องคนที่ไม่เข้าใจ
ก็กลายเป็นประเด็นดราม่ามาต่อว่าพระอาจารย์กันเยอะ
ลูกศิษย์ก็เห็นอกเห็นใจพยายามที่จะมาให้กำลังใจพระอาจารย์นะคะ
ใส่มือให้เอากลับไปบูชาคนจะเข้าใจผิดหมดเลยว่า
ในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะก็มีแอดมินกลุ่มสิทธิ์หลวงพี่เลี้ยงค่ะ
นายปราวัติวงศาอายุสามสิบเจ็ดปีก็คุยกับทีมข่าวของเรานะคะ
ว่าพอมันมีกระแสในโลกโซเชียลโจมตีเยอะ
ศิษย์ของพระอาจารย์ก็อยากจะออกมาปกป้อง
อยากจะฝากไปถึงชาวเน็ตว่าอย่าเพิ่งวิจารณ์เลย
ยังไม่รู้ความจริงก็อย่าเพิ่งวิจารณ์
ก็แต่ถ้าเป็นลักษณะของการตักเตือนให้ระวังอะไรแบบนี้เขาก็เข้าใจนะ
เตือนมันก็เป็นเรื่องดีแหละแต่ไม่ใช่ไปด่าไปต่อว่า
กดดันถึงขั้นให้พระอาจารย์ต้องศึก
นายประวัติบอกว่ากดดันให้ศึกมันเกินไปไหมมันแรงไปไหม
นี่นะคะเพราะว่าทุกครั้งที่ปลุกเสกทำพิธีพระอาจารย์กำชับตลอด
ว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลของแต่ละคน ครับ
แล้วเขาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเพิ่มเติมนะคะ
บอกว่าเครื่องรางของขลังเนี่ยนะมีหลายอย่างนะที่วัดจอมเกต
อืมไม่ใช่มีแค่สาริกาตาหวานนะมีหลายอย่างดังดังเนี่ย
เฉลวราคาสามร้อยพุทธคุณก็คือป้องกันสิ่งไม่ดี
แหวนหางช้างราคาสี่ร้อยพุทธคุณก็คือปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
สีพึ่งราคาหนึ่งร้อยพุทธคุณก็คือเมตตาค้าขาย
พูดจาเจ้านายรักลักษณะแบบนี้นะคะ มีอีกค่ะที่โด่งดังเขาบอกว่าเจ้าสัวพันล้าน
ราคาสามร้อยบาทเป็นต้นไปพุทธคุณก็คือเรียกทรัพย์ ครับ
เหรียญพ่อแก่ก็มีตั้งแต่ราคาหนึ่งร้อยไปจนถึงสี่หมื่นบาทนะคะ อืม
คือถ้าเนื้อทองคำอะพุ่งสูงไปถึงสี่หมื่นบาทครับนี่ค่ะ
ยึดเหนียวจิตใจของแต่ละบุคคลนะครับมันก็มีทั้งข้อดีและไม่ดีอะไรอย่าง
ครับ แต่ส่วนมากปัจจัยที่ได้ก็มาสร้างวัดบุรณปฏิสังขรวัดต่าง
ถ้ามีข่าวอย่างนี้ก็มันก็บรรทอนจิตใจของลูกศิษย์แต่ละคนนะครับ
แต่ส่วนมากก็เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวของหลวงพี่เหมือนเดิมครับส่วนมาก
แกจะมีชื่อเสียงเกี่ยวกับพวกศักยันต์พวกอะไรอย่างเงี้ยครับ พวกแกเป็นคนที่อัธยาศัยดี
เมตตาลูกศิษย์ทุกคนส่วนมากทุกคนถ้า มาที่วัดก็จะรู้เลยว่าถ้ามาวัดจอมเกต
ก็ต้องมีเฉลวพกติดตัวครับเกี่ยวกับพวก เมตตาแค้วคาดป้องกันสิ่งไม่ดีอะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าเห็นเฉลวนี้ก็ต้องรู้เลยครับว่าเป็นของวัดจอมเกต คุณผู้ชมคะกำนันตำบลขยายค่ะ
กำนันธนภาคอายุสี่สิบสามปีก็บอกว่าชาวบ้านในพื้นที่เคารพสัทธาพระอาจารย์เลี้ยง
ตั้งแต่พระอาจารย์เลี้ยงมาอยู่ที่วัดจอมเกตยี่สิบปีไม่เคยมีเรื่องเสื่อมเสียอะไรเลย
ก็มีแต่พัฒนาวัดให้เจริญช่วยเหลือชุมชนช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือโรงเรียน
จนเป็นข่าวเนี่ยชาวบ้านเขาก็ไม่สบายใจก็อยากจะให้คนที่วิจารณ์ในโลกโซเชียล
แสดงความเห็นที่ไม่ได้รู้ความจริงเพราะว่าทำให้วัดเสื่อมเสียนะคะ

เอาเป็นว่าแตะนะฮะไม่ได้ใส่ค้างไปเลยนะฮะยุ่งนะฮะเป็นอะไรขึ้นมานะครับท่านผู้ชม